ที่จังหวัดลำปางนะครับผู้ชายสองคนเขาเป็นญาติกัน
ก็พากันไปงานแก้บนที่ศาลเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขานับถือ
มีการล้มวัวล้มควายเอาเนื้อเนี่ยมาถวายแก้บนให้กับสารเจ้าพ่อครับ
สุดท้ายมีการแบ่งเนื้อกันไปแต่ละบ้าน
สองคนนี้เขาเถียงกันใครได้เนื้อมากกว่ากัน
เถียงไปเถียงมาชักมีดออกมาแทงกันครับ
มีหนึ่งคนที่ตายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
กลายเป็นว่าจากงานบุญงานแก้บนกลายเป็นงานศพงานสีดำ
ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องนี้ฮะ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเอาโรงพยาบาล
ลูกชายของผู้ตายครับก้มกราบเท้าพ่อ

เขาไม่คิดนะครับว่าพ่อจะมาด่วนจากไปแบบนี้
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเพิ่งจะไปร่วมงานบุญ
งานแก้บนสารเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์
ในหมู่บ้านที่ชาวบ้านเขานับถือ
ลูกชายของนายนิยมครับกราบลาพ่อ

ร่างนายนิยมอายุห้าสิบแปดปีครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้เลยครับคุณผู้ชม
ตำรวจสภบ้านเอื้อมครับในพื้นที่จังหวัดลำปาง
รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงตายไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับบริเวณศาลเจ้าพ่อฟ้าเฟืองครับ
อยู่ในตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่หน้าศาลเจ้าพ่อเลยครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้าน
บริเวณจุดนี้นะครับ ศพนายนิคมตอนแรกที่ไปเจอ
สภาพคือเหมือนกับนั่งคุกเข่าแล้วคว่ำหน้าอยู่ที่พื้น
โดนแทงด้วยมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัศน์
สักสามสิบเซนติเมตร โดนแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายสามแผล
แล้วก็เจอแผลโดนแทงเข้าที่ด้านหลังอีกสี่แผลรวมทั้งหมดเจ็ดแผล
ผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือนายบุญเรืองอายุหกสิบปีครับ
เป็นญาติกับผู้ตายครับชาวบ้านคุมตัวเอาไว้ได้
แล้วรีบแจ้งตำรวจก่อนที่ตำรวจจะมาถึงแล้วก็ตรวจสอบเก็บข้อมูลหลักฐาน
นี่คือผู้ก่อเหตุครับนายบุญเรืองญาติกับผู้ตาย สอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะผู้ตายแล้วก็นายบุญเรืองคนที่ก่อเหตุ เขามาร่วมพิธีแก้บนกัน
มีพิธีแก้บนสามหมู่บ้านครับ เพราะว่ามีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยมาบน
มาขอเอาไว้ว่าขอให้สอบติดข้าราชการ บนเจ้าพ่อไว้สุดท้ายสำริดผลครับ
สอบติดจริงๆคุณผู้ชมละมิ้นฮะ อ้าวคราวนี้ได้ตามที่ขอแล้วก็ต้องมาแก้บนสิ
จัดงานแก้บนล้มวัวล้มควายเอาเนื้อมาทำปิ้งย่างนั่งกินกันฮะ
มีการดื่มกินเลี้ยงสังสรรค์กันเริ่มมาตั้งแต่เช้าแล้วพอตกบ่ายครับ
นายนิยมผู้ตายและนายบุญเรืองคนที่ก่อเหตุทะเลาะกัน เป็นญาติกันแท้ๆนะ
มาร่วมงานบุญด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเรื่องอะไร เรื่องที่เจ้าภาพแบ่งเนื้อให้ อืม

ชาวบ้านที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ต้องมาช่วยกันห้ามแยกทั้งคู่ออกจากกัน
แต่สุดท้ายเกิดเรื่องไม่คาดคิดเพราะว่านายบุญเรืองเดินเข้าไป
แล้วกระหน่ำแทงนายนิยมญาติของเขาจนตายฮะ
ผู้ก่อเหตุถูกคุมตัวไปที่โรงพักสอบปากคำที่สภ.บ้านเอื้อม
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ไปร่วมงานกินเลี้ยงแก้บนนั่น
แหละนั่งดื่มเหล้าตรงสาลา ตัวของเขาเองมีหน้าที่คือเชือดควาย
ครับแล้วแบ่งเนื้อกันเฉลี่ยนะฮะเนื้อจะแบ่งให้เขาจะคิด
เป็น ตัวเลขเป็นเงิน อาเฉลี่ยแล้วเนื้อแต่ละคนจะได้เนี่ยประมาณ
สักคนละสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็แบ่งให้กับผู้ตายด้วยแต่จู่ๆพอแบ่ง
เนื้อให้ผู้ตายไปแล้วเนี่ยผู้ตายถามเขาว่ามึงมีปัญหา
อะไร นายบุญเรืองบอกว่าเขาก็งงสิครับไม่เคยมีปัญหาอะไร
มาก่อนด้วย แล้วให้การต่อไปว่าจู่ๆพอถามแบบนั้นปั๊บ เสร็จ
แล้วผู้ตายเนี่ยมาชกเขาเลยแล้วรัดเข้าที่คอของเขารัด
คอของเขาดังนั้นเขาโมโหต้องการป้องกันตัวใช้มีดแทง
มั่วอ้างว่าแทงมั่วนะฮะ ผมแทงออกไปมั่วๆไม่รู้ว่าแทง ค่ะ
กี่แผลแทงไปกี่ครั้งด้วย ถ้าจะหาว่าผมเมาแล้วก่อเหตุ
เอาจริงคนที่ดื่มกันกินกันตรงนั้นก็เมากันหมดทุกคน
นั่นแหละฮะนายบุญเรืองบอกแบบนี้ครับ

เขาบอกว่าทุกคนเมาหมดเมาหมดทุกคนเลยตรงจุดนั้นน่ะนะฮะที่ไปนั่งดื่มกันน่ะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็
เป็นเพื่อนร่วมวงเล่าด้วยตาสนั่นอายุเจ็ดสิบแล้วฮะ
เล่าให้ฟังว่าพิธีแก้บนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณสักสิบโมงเช้า
ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะคนที่เขาสอบติด
สอบเป็นข้าราชการได้ก็เอาของมาแก้บนกัน
เอาเสร็จพิธีแก้บนก็นั่งกินเลี้ยงสังสรรค์กันเที่ยงครึ่ง
นายนิยมคือผู้ตายและนายบุญเรืองคนที่ก่อเหตุ
ดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนกว่าสิบคนทะเลาะกันเฉยเลย
เที่ยงกว่าทะเลาะกันครับ นายนิยมผู้ตายไปด่านายบุญเรืองว่า
แกมันปากสวก ปากสวกเหมือนกับปากจัดปากดีอะนะฮะ
คนในหมู่บ้านไม่มีใครชอบ แล้วก็ท้าบอกตีผมเลย
ชาวบ้านพยายามเข้าไปแยกฮะเอาจู่ๆไปด่าเขาว่าปากจัดปากดี
ไม่มีใครชอบและท้าให้ตีอีกต่างหาก
กลัวเดี๋ยวมันบานปลายเข้าไปห้ามก่อน
แยกทั้งคู่ออกห่างจากวงเล่าไปเนี่ยกันออกไปห่างกันคนละประมาณสักสิบเมตร
แล้วจังหวะนั้นคาดว่านายนิยมผู้ตายคงไม่ทันระวังตัวครับ
เพราะเพิ่งจะไปด่าเขาแล้วก็ไปท้าเขาไงนายบุญเรืองก็เข้ามาแทงเลย
คราวนี้ห้ามไม่ทันฮะ ปัจจัยคือทะเลาะวิวาทกันแบบว่า คนที่แทงน่ะ ป
ตาสนั่นเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมดื่มในวงเล่านั้นนะฮะก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุครับบริเวณศาลเจ้าพ่อ

ไกลฟุตรเมศลูกชายผู้ตายอายุ๑๗ปีครับ
เราก็เลยขออนุญาตนะเบลอหน้าน้องเอาไว้

พ่อกับนายบุญเรืองเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

ว่าทำไมต้องมาแทงกันแบบนี้
เวลาที่ นายบุญเรืองเขาเมาชอบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็หาเรื่องคนอื่น
ตอนนั้นผมเรียนอยู่ญาติโทรไปบอกข่าวร้าย
แล้วปลายสายที่ผมฟังโทรศัพท์มันมีเสียงเหมือนคนร้องไห้
ใจผมไม่ดีแล้วเลยรีบมาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืม
เขาให้ผม ผมรู้สึกว่า จะได้กับหลอด

ครับผมไม่ได้มาดูนะครับ ผม นั่งทำใจอยู่บ้าน อืม อืม อืม
นั่งทำใจอยู่ที่บ้านจนกระทั่งรู้ข่าวว่าสุดท้ายพ่อตัวเองโดนแทงตาย
เขาก็เลยรีบมาครับ แต่ว่าไม่ทันและเจ้าหน้าที่ก็คลุมร่างด้วยผ้าขาว
หลังจากนั้นเขาก็มาก้มกราบร่างของพ่อนะฮะ
เดี๋ยวลองดูภาพตอนที่ลูกกราบพ่อเป็นครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
ภาพนี้ที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยหดหูใจมาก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
แต่สุดท้ายเป็นร่างของพ่อครับ

เพราะว่าจู่ๆเนี่ย สามีของเธอใส่กางเกงสีชมพูที่ซื้อให้ซื้อมาให้นานมากแล้วแต่ไม่เคยใส่เลย
แล้วจู่ๆวันนี้หยิบมาใส่เธอยังแซวเลยบอกว่าแหมใส่
เลยนะ สามีเธอหัวเราะ นั่นคือยิ้มสุดท้ายที่เธอเห็นครับ อืม ค่ะ อื
เป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะสุดท้ายแล้วเธอไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไม่ได้กลับมาบ้านอีก
เขาจะถูกแทงตายอย่างโหดเยี่ยม
เพราะนั่นคือหัวเราะเสร็จแล้วเดินออกจากบ้านไปร่วมงานแก้บน

นั่นน่ะกางเกงสีชมพูที่เมียซื้อให้
เพิ่งมาใส่วันนี้ครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขาเลย ค่ะ
เพื่อนบ้านโทรมาบอกข่าวร้ายบอกว่าเธอผัวเธอโดนแทงตายอะ
ตอนแรกไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะว่าเอาจริงๆนะ
ทั้งผัวฉันกับนายบุญเรืองเนี่ยเป็นญาติกันก็จริง
เคยมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องเลี้ยงวัวกันก็จริงแต่มันเคลียร์จบไปนานแล้วอะ
ทำไมเขาโหดร้ายจัง ทำไมเขาใจร้ายจัง ค่ะ
ถ้าวันนี้บอกอะไรที่นายนิยมสามีคู่ชีวิตของเธอยังรับรู้ได้
อยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงลูกๆนะไม่ต้องห่วงครอบครัวนะ
ไปสู่พบภูมิที่ดีนะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยไร่ครับ
ผู้ใหญ่สมบัติบอกว่าสารเจ้าพ่อฟ้าเฟืองเนี่ยนะครับ
เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านสามหมู่บ้านด้วยกันก็ละแวกแถวนั้นแหละฮะ
ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะมาขอโชคขอลาภขอให้มีงานทำ
เมื่อขอได้ดังหวังก็จะนำเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อหมูมาแก้บนก็แล้วแต่ว่าไปบนอะไรไว้ไปขออะไรไว้
เมื่อเช้านี้ชาวบ้านช่วยกันล้มวัวล้มควายแล้วก็แบ่งเนื้อ

ชั่งน้ำหนักตีเป็นตัวเลขราคาว่ากองก็เท่าไหร่ สองร้อย บาทบ้าง สองร้อยห้าสิบ บ้าง
ก็ไล่ราคากันไปแล้วก็แบ่งให้แต่ละคนเอาไปเนี่ยนะฮะ
แต่สุดท้ายก็ไม่คิดว่าญาติสองคนนี้ก็จะมาทะเลาะกันเรื่องของการแบ่งเนื้อแย่งเนื้อกันแล้วก็แทงกันตายเนี่ยนะฮะ
หลังเกิดเหตุครับนายบุญเรืองเขาไม่ได้หนีไปไหนเขาก็รอมอบตัวแล้วก็ชาวบ้านคุมเชิงเอาไว้ด้วยไงครับ
ทั้งคู่ก็น่าจะเมาเพราะตอนจังหวะที่มีการทำเนื้อ แล่เนื้อแบ่งเนื้อเนี่ยก็แบ่งไปด้วยจิบเหล้าไปด้วยแล้วก็อาจจะขาดสติ กลายเป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นครับ